มาดูหนุ่มช่างเหล็กดัดในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เข้าบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน
ที่สถานีตำรวจภูทรชะเมาแล้ว
หลังจากที่กลายเป็นคนโชคดี

กลายเป็นคนโชคดีรับรางวัลเงินสดไปเหนาะหกล้านบาท
จากการถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับ

นายพิรมจำรูนอายุ สามสิบเก้า ปีชาวบ้านหมู่ห้าตำบลท่าเรืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรชะเมา
ขอลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐาน
หลังเป็นผู้โชคดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับเงินไป หก ล้านบาทนะครับ
โดยนายพิรมได้นำสลากชุดที่ เจ็ด แล้วก็ชุดที่ แปด ประจำงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อย
ไปแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ว่านี่เป็นของผม

พร้อมระบุว่ามีอาชีพเป็นช่างทำเหล็กดัด
เปิดร้านรับทำเหล็กดัดรายย่อยไม่มีชื่ออยู่ในหมู่บ้าน
แล้วก็รับงานทำเหล็กดัดนอกสถานที่
โดยซื้อสลากดังกล่าวจากหน้าตลาดหัวถนนตำบลท่าเรือมาหนึ่งคู่

ไม่คิดหรอกว่ามันจะถูกหรือไม่ถูก

เนื่องจากนานทีถึงจะไปแผงลอตเตอรี่ไปหยิบมาสักใบหนึ่งนะครับ ค่ะอ๋อ
ส่วนถามว่าเงินรางวัลที่ได้จะนำไปไหนให้คุณอาริยาคุณสุภานีบ้างหรือเปล่า

ที่เขาจะไปนำไปลงทุนขยายร้านเหล็กดัดให้ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น
เพื่อให้สามารถรับงานจากลูกค้าได้มากขึ้น
แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่จะได้มีเงินทุนประกอบอาชีพที่ทำอยู่นะครับ
ตำรวจก็ได้ดำเนินการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานตามความประสงค์ของคุณพี่พิรม
หนุ่มโชคดีรายนี้แล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของดวงของใครของเขา
พูดถึงเรื่องดวงเนี่ยถ้าเกิดว่าดวงเมื่อวานไม่ดีไม่ถูกไม่เป็นไร
เดี๋ยวมาเริ่มต้นใหม่ดูดวงวันนี้กันดีกว่าครับ
ว่าโชคจะเข้าข้างเราหรือไม่